หญิงชะลาตกใจแทบช็อกเลย
ขึ้นมาพบตัวเงินตัวทองบุกเข้ามาในบ้าน
และอ้าปากเตรียมกัดหลานสาว

รีบแจ้งทีมกู้ภัยให้เข้ามาจับนะฮะ

เดี๋ยวเด็กจะบาดเจ็บเดี๋ยวคนในบ้านจะบาดเจ็บ
นึกภาพตามแล้วยิ่งกว่าหนังสยองขวัญอีกค่ะ

คือนางวัฒนาคงสมบูรณ์เจ้าของบ้านก็บอกให้ฟังบอกว่า
อยู่ในบ้านกับหลานสาววัยเพียงหนึ่งขวบเศษ

หลับอยู่บนที่นอนซึ่งเป็นข้อกั้นไว้อยู่

เมื่อลืมตาขึ้นมาเห็นตัวเงินตัวทองตัวเฮียนี่แหละฮะ
เข้ามาประชิดติดกับข้อกั้นของหลาน
แล้วก็อ้าปากเหมือนจะทำร้ายหลาน
เธอจึงส่งเสียงดังเหมือนกัน

ตัวเงินตัวทองสู้ไม่ไหว

ก็เดี๋ยวฟังคุณป้าวัฒนาเนี่ย

คือว่าเด็กยืนเกาะวง
ยืนเกาะเหรอครับเกาะไงครับ เออ เกาะตรงเนี้ย

ลักษณะยืนเกาะกงคือยืนสองขา

ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีจากนั้นนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
หลายคนถามว่าคุณสืบสกุลทำไมไม่บอกบ้านเลขที่
เอารีบเหรอคะเอาตั้งแต่วันนี้เลยใช่ไหม

ก็เลยยังไม่ได้บอกบอกก็ได้เผื่อไว้
ผมบอกตามจริงคือบ้านเลขที่เกิดเหตุ
บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดทับหนึ่งนะฮะที่อำเภออุทัย
จังหวัดพระนครสิทธิยานะครับที่หมู่บ้านโรจนะสองตำบลธนูนั่นเอง

ละเอียดมากเอาไปตีกันเอาเองแล้วกันนะคะยังมีเวลาอีกสิบห้าวัน